แรงอะ อีซ้อขยี้ข่าวสองเอาเอาเรื่องของเกี่ยวกับ พระมาลง แต่งหญิงออกรับงานล่าผู้ชาย อะไรอะ อ๋อค่ะ

เรียบซัดอวบเออไม่คุ้นเหรอดอมเออไม่คุ้นหรอกเพราะว่าของของสุภาพสตรี
ยกทรงอะ ใช่ไหมอันนี้เป็นแบบสายติดด้านหน้า อ่า ครับ อ่า สายติดด้านหน้า
เออกวาดเรียบซัดบวบกับพระเนรยกวัด พฤติกรรมที่เจ้าอาวาสวัดดังต่างรู้แต่กลับนิ่งเฉย
ที่ชาวบ้านร้องเรียน แม้กระทั่งพระเนรในวัดก็สงสัย
เหตุใดถึงไม่จัดการโอ้โหนักข่าวไปเลยครับ
ไปที่โรงเรียนวัดหนองแวงวิทยาสังกัดวัดหนองแวงพระอารามหลวง
จังหวัดขอนแก่น นะครับไปเจอกับพระครูสุธีกิติวรยาน ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองแวงวิทยาท่านยอมรับฮะ
ยอมรับว่าไงฮะยอมรับว่าสามเณรในรูปนะครับเรียนอยู่โรงเรียนวัดหนองแวงวิทยาจริง เรียนอยู่ชั้นม ห้า ช่วงเข้าพรรษานะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ เหรอ
สามเณรก็กลับบ้านนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดใช่ไหม ค่ะ
นะครับหลังจากเปิดเรียนทุกคนก็กลับมาแต่สามเณรรูปนี้ไม่ได้กลับมา
ก็แปลว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเองสิที่บอกสามเณรรูปนี้ไม่ได้กลับมา
ใช่ไม่ได้กลับมา ดูข่าวแน่นอนอะแล้วพอเห็นแล้วแบบอาจจะแบบไม่อยากมา
ไปได้ว่าจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับท่านผอโรงเรียนยอมรับว่า
สามเณรรูปนี้มีบุคลิกตุ้งติ่งนะส่วนที่ทางเพจกล่าวหานะเมื่อกี้ที่
ที่ผมบอกว่าโอ้โหเก่าหาแรงทีเดียวว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับ
พระเนรในวัดจากการตรวจสอบท่านผอบอกว่าดูพฤติกรรมสามเณร
ทั้งหมดร้อยสี่สิบกว่ารูปในวัดไม่มีเหรอไม่มีสามเณรที่มีพฤติกรรม
อย่างที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดครับนะหลังจากนี้เดี๋ยวจะประสานไป
ยังผู้ปกครองของสามเณรซินะสอบถามเรื่องราวที่ถูกกล่าวหา
เนี่ยว่ามันเป็นยังไงและตอนนี้สามเณรอยู่ที่ไหน
นะครับจะกลับมาเรียนไหมนะครับเดี๋ยวท่านจะสอบถามให้นะครับ ค่ะ จะขอนแก่น